มีทั้งรถปาเจโร่มีทั้งรถตู้แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือหนูน้อยหนุ่มขวบเองนะ
มาขี่มาแล้วไม่ใช่หนูน้อยหนึ่งขวบขี่นะคือหนูน้อยหนึ่งขวบนั่งมาด้วย
แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
จังหวะที่แบบต้องยื้อชีวิตต้องช่วยชีวิตเด็กน้อยเนี่ยค่ะ

เคลียร์รถก่อนเคลียร์รถทางนี้ก่อน พี่พี่พี่เอาจับจับ
พี่พี่พี่ปิดถนนให้หน่อย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ปิดฝั่งนู้นเลยปิดฝั่งนู้นเลย ไม่ต้องฝั่งนี้
พี่ลงมาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โหนี่คือต้องปั๊มหัวใจเด็ก
ต้องยื้อชีวิตเด็กนะฮะเด็กแค่ขวบเดียวเอง
ต้องรีบปั๊มหัวใจเด็กเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือจับ

น้องเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์มากับนายโซเพคชาวกัมพูชา
ปรากฏว่าถูกรถชน
แล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวผู้เจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ถามว่าปั๊มหัวใจเด็กจนขึ้นไหมขึ้นนะคุณนะ
นาทีนะ มีชีพจรกลับขึ้นมาอีกทีแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ใช่ค่ะนี่อยู่ตรงหน้าตลาดไทยสมบูรณ์สามนะคะ
ที่คลองหลวงปฐุมธานีแล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่ดิฉันบอกไปตอนต้นไง
ว่ามีรถตู้มีปาเจโร่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์
แต่ปรากฏว่าคนขับรถทั้งฝั่งรถตู้แล้วก็ฝั่งปาเจโร่เนี่ย
ยืนยันว่าตัวผมไม่ได้ผิด
เถียงกันฮะใช่ค่ะเถียงกันอยู่
ฝั่งคนขับรถตู้คือในการใจพุกบอกแบบนี้
บอกว่าผมขับรถตู้จะกลับบ้านแถวนนทบุรี
พอขับมาตรงนี้เจอปาเจโร่ชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้ว

นี่คนขับรถตู้ใช่คนขับปาเจโร่ใส่เสื้อสีขาว
แล้วคนขับปาเจโร่คุณรัชพลบอกว่าไง
ผมก็ไม่ได้ชนผมเป็นฝ่ายที่รถตู้ต่างหากที่ชน
ชนแล้วกระเด็นมาหารถผมต่างหาก

ว่าตกลงใครชนมอเตอร์ไซค์กันแน่นะครับ
เรียกประกันผมมา ครับ อ่าเดี๋ยวเรียกเรียกทั้งคู่ เพราะผมก็มั่นใจว่าผมไม่ผิดประกันผมไม่
ชน ถูกป่ะเพราะมันกระเด็นมา กระเด็นมาไงพี่ผมก็ไม่ได้ชน ก็พี่ชนเขาแล้วกระเด็นมา
ก็ลองดูเลยลองหาดูกล้องแถวนี้มีไหม นี่เห็นไหมยืนเถียงกันอยู่แบบนี้
สีน้ำเงินคนขับรถตู้บอกผมไม่ได้ชน

ใช่ ค่ะ เนี่ย เห็นไหม เอาเห รอ ไหน ดูนะ
เป็นภาพช้าให้แล้วนะคะ ปั้ง อันนี้คือชนไปแล้วนะ โอ้ เห็น
ปาเจโร่ชนมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วมันเป็นจังหวะที่รถตู้สวนมาแบบเนี้ย อืม
เห็นไหม ตกลงใครชนก่อน ปาเจโร่สีดำ เห็นแล้วปาเจโร่
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับได้ชัดชัดเลยนะคะโอ้เบื้องต้นเนี่ย
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะสอบปากคำคนเห็นเหตุการณ์
แล้วเดี๋ยวต้องให้คนขับรถตู้คนขับปาเจโร่ไปให้การอีกครั้งที่โรงพัก
เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีกล้องวงจรปิดนะ
จับภาพหลักฐานไว้ได้ทุกเหตุการณ์แหละ ค่ะ